มาดูโปรแกรมต่อไปของรายวัชกันดีกว่าค่ะ
ตอนนี้ยังเหลืออีกหกนัดนะคะ
สำหรับสัญญาของรายวัชกับทีมชาติไทย

ครั้งที่ สี่สิบห้า ซึ่งก็จะแข่งขันกันในเดือนกรกฎาคมนะคะ
เกมที่จะได้เล่นก็คือการแข่งขันในรอบแรก
แล้วก็ถ้าชนะก็จะได้เข้าชิงแต่ถ้าแพ้ก็จะได้ไปชิงที่สาม
จากนั้นค่ะเกมสำคัญเหมือนกันก็คือเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
มีหนึ่งเกมค่ะเล่นในบ้านนะคะวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมจะเปิดบ้านพบกับอิรัก
ส่วนวันที่ห้ากันยายนค่ะก็จะบุกไปเยือนออสเตรเลียนะคะ
ก็เกมนี้นะคะนักเตะจะมีเวลาในการเตรียมตัวอยู่นานเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าฟุตบอลลีกหยุดเพราะว่าให้ทีมไปเล่นซีเกม
ซึ่งในทีมชุดใหญ่อาจจะขาดผู้เล่นในชุดยูยี่สิบสามบางคน
เพราะว่าชุดหนึ่งก็จะไปเล่นซีเกมกันนะคะ
ส่วนสองเกมสุดท้ายก็จะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมค่ะ
ก็จะมีอุ่นเครื่องกับเมียนมาร์หนึ่งเกมนะคะในช่วงต้นเดือนตุลาคม
ในช่วงต้นเดือนมีนาคมปีสองพันสิบแปดปีหน้านะคะ
ก็คาดว่าจะมีเกมอุ่นเครื่องสองเกมค่ะ
และสัญญาของรายวัชก็จะหมดลงช่วงนั้นแหละ
ถือเป็นความท้าทายของรายวัชแล้วกันที่จะ
พาทีมชาติไทยขยับอันดับโลก
ให้ดีขึ้นจากปัจจุบันที่เป็นอยู่นะคะ

ในการสู้ศึกเอเชียนคลับปีสองพัน
เอาสั้นในไวให้นะครับ
สำหรับฟุตบอลชิงถ้วยพระธานคิงส์ครับ
ครั้งที่สี่สิบห้านะครับสิบสี่แล้วก็สิบหกกรกฎาคม
ที่ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒จะถ่ายทอดสดตลอดทั้งทวนาเมนต์

พูดหลังจากให้สัมภาษณ์กับรายวัชมีนักข่าวถามไป
ก็บอกว่าหลายทีมที่เล็งไว้ก็อาจจะไม่ได้มา

ก็จะมีฝรั่งเศสแล้วก็อุรุกวัยนะครับตอบปฏิเสธไป
รวมถึงล่าสุดสาธารณรัฐเช็คก็ปฏิเสธไปแล้ว

แต่บิ๊กออสก็บอกว่าสงสัยว่าเป็นเพราะว่า
พวกนี้เห็นฟอร์มมาแล้วเนี่ยกลัวจะแพ้

เพราะว่าจริงไม่ใช่ว่าเขาส่งชุดใหญ่มาแล้วเขากลัวแพ้นะครับ
เพราะว่าเขาส่งชุดเล็กมาเนี่ยแล้วเขาต้องถูกคิดคะแนนบางที
ถ้าเขาแพ้เราเนี่ยเขาเสียหาย
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะก็น่าจะมีบทสรุปของทั้งหมดแหละว่า
อีกหนึ่งทีมจะเป็นชาติอะไรนะคะอย่างเป็นทางการ
สัปดาห์นี้แล้วก็จะมีการเปิดเผยให้ทราบกันต่อไป
เอาละครับนี่ก็คือข่าวกีฬาที่นำมาฝากในช่วงนี้นะครับ
ช่วงหน้าบันเทิงไทยรัฐเรื่องราวของคุณลำไยหายทองคำก็ยังพอมีกันอยู่เดี๋ยวติดตามสองสาวดีกว่า
ขอดูอยู่ใกล้เหมือนกันเรื่องสาว ชอบตรงนายกบอกให้ลดจากเก้าชั้นเหลือสาม ชอบนะ
ดูนะว่าสามชั้นสเต็ปจะเป็นยังไงเอาละครับวันนี้หมดเวลานะครับเรา